เอามาดูเรื่องเบาๆกัน บ้าง แต่ว่าอาจจะหนักท้องหน่อยเป็น เรื่องของทุเรียน อืม ครับ
ใครที่ชื่นชอบทุเรียนนะคะ อาจจะเคยเห็นภาพทางอินเทอร์เน็ตแล้วว่าตอนนี้เขามีการเอาทุเรียนทั้งลูกมาเผากันเลยนะคะ
ตอนนี้ทางพ่อค้าที่พิศนุโลกค่ะเขาก็เลยเกาะกระแสนี้
ด้วยการเผาทุเรียนหมอนทองขายค่ะหลังจากที่ผู้บริโภคนั้นให้ความสนใจเห็นภาพจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
นายรัชานนท์คำศรีอายุ ยี่สิบสอง ปีเจ้าของร้านทุเรียนหมอนทองเผา
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้พบเห็นอินเตอร์เน็ต

ก็เลยอยากจะเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้า

เมื่อลองนำเอาภาพทุเรียนที่เผาแล้ว

ขอสั่งซื้อไปลองชิมกันจำนวนมากค่ะ